ไปติดตามภาพบริการสดพร้อมกันเลยครับ
ที่นั่งอยู่นั้นมีผู้แถลงข่าวทั้งหมดสี่ท่านด้วยกันนะครับ
เป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ก็คือท่านนโรงศักดิ์
แล้วก็ทางด้านของแม่ทัพภาคที่รองแม่ทัพภาคที่สาม
แพทย์แล้วก็รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า

ครับ เอ่อวันนี้นะฮะก็เป็นวันที่ สิบหก นะครับ
ที่พวกเราได้อยู่ร่วมกันเอาใจช่วย
แล้วก็ปฏิบัติภารกิจดูแลน้องๆ สิบสาม ชีวิตที่เขาอยู่ในถ้ำนะครับ
เราเจอกันมาแล้ว สิบหก วัน ผมคิดว่าทุกคนก็คงจะ

อยากเห็นสักทีว่าเราช่วยน้องเขาออกมาได้แล้วนะครับ

แล้วขณะเดียวกันก็หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามันเหน็ดเหนื่อยนะครับ
ยิ่ง นานวัน คนก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆ
แล้วก็สภาพแวดล้อมก็จะค่อนข้างจะแออัดนะฮะ
วันนี้จึงต้องขออภัยพวกเราอย่างยิ่งนะครับ
ที่ต้องใช้สถานที่ตรงนี้นะครับ
ผม เอ่อเดี๋ยวท่านรองชูรัตน์นะคงจะขอบคุณพวกเราที่พวกเราให้ความร่วมมือในด้านการจัดระเบียบตรงนี้เป็นอย่างดี
เพราะเพราะทีมงานปฏิบัติของพวกเรานะครับ ต้องการพื้นที่อย่างมากในการทำงานนะครับ
อย่างที่ผมกราบเรียนพี่น้องมาโดยตลอดสิบกว่าวันนะครับ
จนถึงวันนี้วันที่ สิบหก ก็ยังยืนยันว่าทุกภารกิจที่เราปฏิบัติตั้งแต่วันแรก เราก็ยังเดินไปตามภารกิจนั้น นะครับ
วันนี้ ในถ้ำ ภารกิจแรกที่ผ่านไปแล้วคือการค้นหาค้นพบแล้ว การนำน้องๆออกมาก็เป็นการกู้ภัยกู้ชีพออกมานะครับ
เราก็ต้องมีแผนในการนำน้องเขาออกมาจากถ้ำให้ได้นะครับ
อุปสรรคของเรามีอยู่สองอย่างหลักๆนะครับ ก็คือน้ำและเวลา อันนี้คืออุปสรรคที่เราสู้กันมาตั้งแต่วันแรกนะครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องทำทุกวิถีทาง ถึงแม้เราไม่มีทางที่จะชนะธรรมชาติและเวลาได้
แต่เราก็ขอให้มีเสี้ยววินาที หรือเสี้ยวระยะเวลาพอเพียงที่เราจะปฏิบัติภารกิจใดๆ ช่วยน้องๆเขาออกมาเราจะทำ
ผมยืนยันว่าเรารอจนครบความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราถึงจะปฏิบัติ
ผมยืนยันมาอย่างนี้กับพวกเราตลอดนะครับ ทุกๆวันที่น้องๆถามผม ผมจะยืนยันอย่างนี้มาตลอดนะครับว่า
เราต้องพร้อม เราต้อง perfect เราต้องสมบูรณ์ เราต้องร้อยเปอร์เซ็นต์เราถึงจะปฏิบัติการนะครับ
ในขณะเดียวกัน ในด้านการเจาะโพรงต่างๆนะครับเมื่อวานก็เจาะมาตลอดเมื่อวานก็มีการพูดจาแล้วก็มีสื่อหลายๆท่านก็ลงหนังสือพิมพ์ไปแล้วว่าเราเจาะเป็นร้อยๆโพรง นะครับ
แต่ศักยภาพหรือ potential ที่จะเจาะและทะลุเชื่อมได้กับถ้ำหลวง ตอนนี้ยังไม่มีแนวที่จะทะลุกันได้นะครับ
เจาะไปลึกหลายๆโพรง เราก็ยังมาเจาะกันอยู่ การนำน้ำออกจากถ้ำการหาช่องทางเข้าตรงอื่นเราก็ยังทำกันอยู่ทุกวันนี้ปฏิบัติอยู่ทุกแนวทุกเรื่อง
แล้วก็ขอบคุณในทุกความช่วยเหลือที่มาจากทั้งประเทศไทย ทั้งจากภาคราชการด้วยกัน ทั้งจากภาคเอกชน แล้วก็จากต่างประเทศที่ส่งผู้เชี่ยวชาญ ในเกือบจะทุกๆด้านมาปฏิบัติงานปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับพวกเรา นะครับ
นอกจากส่งผู้เชี่ยวชาญยังส่งเครื่องมือ ส่งทรัพยากรต่างๆมาช่วยนะอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อหน้างาน เรานำไปใช้เกือบทั้งหมดนะครับ แล้วก็ช่วยกันเต็มที่
วันนี้ สิ่งที่จะมาบอกกับน้องๆว่าในความคืบหน้านะครับอย่างที่ผมบอกว่า ความพร้อมมีคำถามอยู่ตลอดเวลาว่าความพร้อมคือความพร้อมอย่างไร
เราบอกแล้วว่าความพร้อมคือสภาพอากาศ นะครับ สภาพน้ำ สภาพความพร้อมของผู้ปฏิบัติการ สภาพความพร้อมทางร่างกายแล้วจิตใจของน้องๆเหล่านั้น ว่าจะเป็นอย่างไร นะครับ
จริงๆแล้วถ้าผู้สื่อข่าวอยู่กับเราโดยตลอดจะสังเกตว่า สองสาม วันที่เปลี่ยนมาที่ผ่านมาเราค่อยๆปรับสภาพพื้นที่เตรียมความพร้อมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
จนเมื่อวานนี้เราต้องขอความร่วมมือทุกคนออกจากพื้นที่ตอนประมาณสักสามทุ่ม นะครับเพราะว่าวันนี้ ความพร้อม ถึงพีคสุดแล้ววันนี้เราปฏิบัติการดีเดย์ นะครับเมื่อสิบโมงที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ดำน้ำผู้เชี่ยวชาญดำน้ำถ้ำจำนวนสิบสามคน นะครับได้เข้าไปปฏิบัติการ เ, เพื่อช่วยชีวิตน้องๆเขาออกมานะครับแล้วก็ ซีลไทยอีกห้าคนนะครับ
วันนี้ทั้งหน้างานจะมีผู้ปฏิบัติการ
กับทีมแพทย์ทีมช่วยเหลือทีมฉุกเฉิน
เกือบจะทั้งนั้นนอกนั้นท่านอื่นผมขออนุญาตเชิญมาอยู่ตรงนี้

นะครับ ถามว่าเราพร้อมอย่างไร
น้ำเมื่อวานนี้เราบอกว่าน้ำเราต่ำที่สุด

ต้องเดินต้องคุกคานกันบ้าง แต่ตลอดโถงหนึ่งโถงโถงสองโถงสาม
ถือว่าเดินทะลุตลอดรอดฝั่งได้แล้วตอนนี้พร้อมต่ำที่สุด
เมื่อวานสูบน้ำลดบางจุดลดได้สามสิบกว่าเซนนะครับ
ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนในรอบสิบกว่าวันนะครับแล้วเราดูสภาพอากาศแล้ว
ถ้าหันไปมองข้างข้างข้างหลังเรานะครับจะเห็นว่า พายุลูกใหม่
กำลังจะเข้ามา ถ้าเรารอ หรือเราเตรียมความอะไรอีก
ที่ เวทแอนด์เวทเนี่ยถ้าเกิดฝนลงแล้วอีก สามสี่ วัน
ฝนมาเติมเราต้องเหนื่อยการสูบน้ำอีกความพร้อมจะลดจากร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็นระดับต่ำซึ่งถ้าเกิดระดับต่ำลงมา
เราก็ต้องมาตัดสินใจอีกแต่นี่เราเตรียมความพร้อมมาหลายวัน
ความพร้อมเรื่องที่สอง ร่างกายและจิตใจ นะครับ
ขอยืนยันว่าน้องทั้งสิบสามคนมีความพร้อมทางด้านร่างกายสูงมาก
นะครับ จิตใจสูงมากเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่น
ทั้งสิบสามคนรับทราบภารกิจที่เราจะปฏิบัติแล้ว ยืนยันนะครับว่าน้องทั้งสิบสามคน
รับทราบภารกิจที่จะปฏิบัติแล้วเขาพร้อม
ที่จะออกมาด้วย เขาพร้อมที่จะออกมาร่วมกับพวกเรา
นะครับไม่ว่าจะเผชิญอะไรเขาพร้อมที่จะออกมา
เขายืนยันว่าเขาพร้อมที่จะออกมากับพวกเรา
นะครับอันนี้ยืนยัน ครอบครัวทราบแล้ว นะครับ
ก่อนที่จะปฏิบัติภารกิจครอบครัวของน้องๆทั้งสิบสามครอบครัว
ทราบแล้วและเห็นด้วยกับพวกเราที่ต้องปฏิบัติภารกิจตรงนี้
นะครับก็ยืนยันว่าอันนี้คือความพร้อมทางด้านร่างกาย
จิตใจและกับสังคม ในความพร้อมที่สอง
ความพร้อมที่สาม ทีมการแพทย์ ทีมปฏิบัติการ
เราซ้อมติดต่อกันมา สามสี่ วัน เราซ้อมแม้กระทั่งนำเด็ก
มาทดสอบในความพร้อมว่าจะช่วยอย่างไร ออกมาอย่างไรนะครับ
เราซ้อมปฏิบัติจริงๆเมื่อวานนี้ถ้าใครเห็นสแลนคลุมอันนั้นเราซ้อมการวางตำแหน่งของถัง
ออกซิเจนซ้อมการเข้าถึงแต่ละคนมีภารกิจอะไร
ทุกคนจะมีภารกิจคนละอย่างนะครับใครมีภารกิจอะไรต้องปฏิบัติภารกิจตามตัวเองที่ได้รับมอบหมายให้ชัดเจน
ความสับสนแม้แต่นิดเดียวนะครับไม่ได้เราไม่ยอมให้มีความสับสนแม้แต่นิดเดียว
เมื่อวานซ้อมกันตั้งแต่เช้ายันมืดนะครับน้องอาจจะสงสัยว่าเดินกันทำอะไร
หรือทำไมต้องเอาแสลนมามานะครับเพราะว่าเราต้องการซ้อมในพื้นที่ปิด
เพื่อความ พร้อมทั้งด้านจิตใจและกับกำลังนะครับ
ผมขอยืนยันว่าการปฏิบัติภารกิจตรงนี้ เราพร้อมทุกด้าน
เรียบร้อยนะครับน้องทราบน้องยินดีน้องแข็งแกร่งพอ
ที่จะออกมากับพวกเราครอบครัวทราบดีนะครับเอ่อ
แล้วก็ขอให้พวกเราทุกคน รอฟังข่าว แล้วก็ส่งกำลังใจช่วย
นะครับในการปฏิบัติวันนี้ให้ประสบความสำเร็จร้อยเปอร์เซ็นต์
นะครับเดี๋ยว น้องเพื่อนเพื่อนร่วมงานของทุกคนที่
ปฏิบัติภารกิจ สามสี่คืนที่ผ่านมาทุกคนประชุมกันอย่างข้ามเคร่ง
เคร่งเครียดเตรียมความพร้อมทุกด้านนะครับผมจะให้เพื่อนร่วมงาน
ทุกท่านนะครับที่การปฏิบัติงานอันนี้ที่เป็นหัวหน้าทีม
แต่ละทีมอาจจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงหรืออะไรก็ตาม
แต่ขออนุญาตนะครับว่าการปฏิบัติภารกิจตรงนี้คำถามต่าง
คงจะยากที่จะตอบนะครับขออนุญาตเลยเดี๋ยวเรามีข่าวสำคัญ
หรือข่าวเพิ่มเติมเราจะออกมาตรงนี้ให้นะครับยืนยันอย่างนี้เลย
นะครับ เอ่อการเข้าไปการออกมาเราประเมินว่าอย่างเร็วที่สุด
น่าจะอยู่ที่ประมาณสามทุ่มนะครับอันนี้ยืนยันแต่ถ้าเรามีข่าวอะไร
เราจะมาบอกแล้วกันนะครับขอความร่วมมือตรงนี้นะครับ อ่า
แล้วค่อยทยอยกันออกนะครับเพราะว่าแต่ละคนจะออกมาเป็นคู่
หนึ่งคนจะมีคนดูแลสองคนนะครับเพราะฉะนั้นต้องทยอยกันออกมานะครับ
นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับอันนี้ท่านสื่อท่านสื่อใจเย็นๆ
นะครับเราจะทยอยกันออกมาเรื่อยนะครับอาจจะใช้ระยะเวลาเอ่อ
พอสมควรไม่ไม่ใช่บอกว่าทำสิบโมงแล้ววันนี้ต้องเสร็จนะฮะ
เพราะภารกิจจะต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องจนกระทั่งคนสุดท้ายออกมา
นะครับเราภารกิจเราจะต่อเนื่องจนกระทั่งคนสุดท้ายออกมา
นะครับขอให้พวกเรา ช่วยกันและขอขอบคุณในความร่วมมือ
ที่ดีอย่างมากๆนะครับเดี๋ยวผมว่าทุกท่านคงจะมีคำชื่นชมต่อ
ผู้สื่อข่าวทุกคนเลยนะครับ พี่ป๋อมีอะไรนิดนึงนะ ในในการ
ปฏิบัติงานในปฏิบัติงานร่วมนะครับ การเขียนแผนเขียนแผนร่วมนะครับ
แผน แผนที่ต้องมีความสมบูรณ์ และแผนต้องง่ายชัดเจน
ปฏิบัติได้จริงนะครับเรียนเรียนให้ทราบว่าในการทำแผนเนี่ย
แต่มีหลายหนทางปฏิบัติ ณ เวลานี้ เราเลือกหนทางปฏิบัติที่ดีที่สุดนะครับ
เอามาเปรียบเทียบกันนะครับ แล้วเมื่อเลือกหนทางปฏิบัติที่ดีที่สุดแล้ว
เราทำการซักซ้อมแผนเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อมั่นใจแล้ว
เริ่มปฏิบัตินะครับแต่กลับเรียนให้ทราบว่า อ่าในความ อ่า
ในห่วงเวลาแล้วกันนะฮะห่วงเวลาก็จะทยอยมาแล้วคิดว่าน่าจะ
ประมาณสักสองวันสามวันสี่วันก็แล้วแต่นะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ขึ้นอยู่กับ
ปัจจัยที่มีการเปลี่ยนแปลงได้คือสภาพอากาศและสภาพน้ำครับ
ก็ขอเรียนสั้นๆแค่นี้ครับ ครับขอบขอบขอบพระคุณนะ

ก็ต้องขอขอบคุณ ทุกฝ่ายทุกส่วนนะครับ
สื่อต่างๆประชาชนที่ให้ความร่วมมือ ระเบียบ

จราจรแล้วก็ระเบียบสื่อนะครับ
แล้วก็จะต้องขอความร่วมมือ
ต่อไปจนเสร็จสิ้นภารกิจครับ

วันนี้นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอยู่ด้วยนะครับ
ผมขอคำยืนยันนิดนึงทางด้านทางการแพทย์

ครับความพร้อมในส่วนของทางด้านการแพทย์นะครับ

เรามีความพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ

เรื่องน้ำเรื่องอะไรนิดนึงสภาพอากาศ
ก็ความพร้อมที่ท่านท่านผู้ราชการจะพูดถึงนะครับ

แต่ว่า ปริมาณน้ำฝนนะฮะก็น้อยกว่าที่เราคาดการณ์นะ

สองคือเรื่องของความพร้อมในการสนับสนุนไฟ

เพราะว่าไฟภายในถ้ำนั้นช่วยในการสูบน้ำต่างออกมา

เราจะพยายามไม่ให้ระบบไฟมีปัญหานะครับ
สามก็คือเครื่องระดับน้ำในถ้ำนะครับ
ก็ขอยืนยันนะฮะว่าระดับน้ำในถ้ำเนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ

ครับก็เรามาเพื่อบอกกับทุกท่านนะครับว่า
เราปฏิบัติภารกิจแล้วตั้งแต่สิบนวันนี้นะครับ
ผลจะเริ่มออกมาหลังสามทุ่มนะครับ

อาจจะต้องอดใจรอนิดนึงว่าเป็นยังไงก็คงจะต้องทุกวันทุกวันทุกวันนะครับ
น้องจะทยอยทยอยออกมาทีละคนทีละคนนะครับ
แล้วก็ความพร้อมผมเอาทีมงานที่ปฏิบัติทุกเรื่อง
ที่แต่คุมแต่ละเรื่องที่แต่ละประเภทที่ออกงานออกมาเลย
มายืนยันกับพวกเราว่าในทุกด้านพร้อมแล้ว
สำหรับผมผมมายืนยันแทนน้องๆทั้งสิบสามท่านนะครับว่า

เพราะว่าเรามีในแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านถ้ำและสุขภาพ
ตรงนี้ชาวออสเตรเลียเข้าไปประเมินโดยตรงเมื่อวานนี้นะครับ
อันนี้เรายืนยันทางคุณหมอก็ยืนยัน
เพราะฉะนั้นเราคิดว่าไม่มีวันใดที่เราพร้อมกว่านี้อีกแล้วนะครับ
ถ้าเราไม่เริ่มปฏิบัติการณเวลาที่เราได้เปรียบที่สุด

เราอาจจะเสียโอกาสวินโดที่จะทำปฏิบัติการตรงนี้ไป
เพราะฉะนั้นต้องขอปฏิบัติการตั้งแต่สิบโมงวันนี้เป็นต้นไปนะครับ
แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือที่ลำบาก
ต้องออกมาตรงนี้เป็นอย่างดีนะครับ
แล้วก็ขอให้พวกเรานะครับที่อยู่ตรงนี้
ขอให้พี่น้องที่อยู่ในทางบ้านทุกคนนะครับ
เอาใจช่วยการปฏิบัติงานของพวกเราด้วยนะครับ
ส่งแรงใจให้น้องทั้งสิบสามคนส่งแรงใจให้ทีมปฏิบัติการของพวกเราทุกคน
ประสบความสำเร็จอย่างที่พวกเราคาดหวัง
ขอกำลังใจจากพวกเราด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
คือคือคือเราเราเราซักซ้อมมาทางออกหลายทาง
แล้วเราก็ซักซ้อมทั้งทางอากาศแล้วก็ทางบกนะครับ

เราจะใช้ตรงนั้นนะครับเราเราจะดูสถานการณ์ทุกอย่างประกอบกัน
แม้แต่ช่องทางทางอากาศเราก็มีจุดสองจุด

รถเรามีหนึ่งต่อหนึ่ง สิบสามคันแต่จริงๆเรามี standby มากกว่านั้นนะครับ
อันนี้ก็ต้องณเวลาที่น้องเขาออกมาเราจะพร้อมที่สุดตรงไหน
เรา perfect ที่อยู่ตรงไหนตรงไหนที่เราสมบูรณ์ที่สุด

เดี๋ยว ขอขอขออนุญาตเติมตรงนี้นิดเดียวนะครับ
บางทีเราไม่ได้ลงในรายละเอียดนะครับ
บริเวณสนามหอจันกระผักนะครับ รัศมี สองร้อย เมตร

ท่านมีกล้องก็อยู่ไกลๆอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วซูมเอาได้นะครับ
ห้ามไปอยู่ฝั่งนั้นเดี๋ยวไม่เข้าใจเดี๋ยว ข่าวโน้นข่าวนี้เข้าไปได้นะครับ
เราไม่อนุญาตให้ใครเข้าไปดูเด็ดขาดนะครับ
อันที่สองจุดเลี้ยวจุดกลับรถต่างๆนะครับ

เพราะรถพยาบาลรถตำรวจที่นำจะต้องใช้ความเร็วพอสมควร
เพื่อทำเวลาให้สั้นที่สุดในการนำน้องส่งถึงโรงพยาบาลปลายทางนะครับ
ขออย่าให้มีข้อบกพร่องในด้านนี้ครับ

มาจากแทบจะทุกประเทศที่เชี่ยวชาญ

เป็นผู้เชี่ยวชาญ สิบสาม คนเขาเป็นที
ขออนุญาตไม่ตอบในรายละเอียดตอนนี้นะฮะแต่เดี๋ยวถ้าเกิดปฏิบัติออกมาแล้วเราจะให้รายละเอียดทั้งหมดครับ

โมงคือเดินเข้าไปครับเข้าไปปฏิบัติการนะครับ
เมื่อกี้บอกแล้วไงฮะว่า ประมาณสิบโมงที่เราเริ่มเข้าไปปฏิบัติการเอ่อ
การปฏิบัติการครั้งแรกหรือคนแรกถ้าออกมาจะอาจจะประมาณสามทุ่ม

ระยะทางเป็นเรื่องรายละเอียดมากแต่ตอนนี้อย่างที่ผมบอกว่าหลายหลายจุดสามารถเดินได้ นะครับ
เป็นเป็นเป็นโอกาสเดียวที่ที่จะต้องทำเพราะว่าเราประเมินแล้วว่า วันวันแรกๆเนี่ยน้ำท่วมทุกจุดเลยทั้งทั้งทั้งทั้งถ้ำเลยนะครับ
แต่วันนี้มีจุดที่ทั้งเดินได้มีจุดทั้งที่หายใจได้แล้วเราถึงมองว่าวันนี้เป็นวันที่เหมาะสมที่สุดแล้วนะครับ
ขออนุญาตรายละเอียดคงจะตอบลงลึกๆไม่ได้นะฮะเพราะว่า มันจะเสียเวลาแล้วก็จะเสียทำการติดตามแผนของพวกเรานะครับ
สรุปให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้ชัด

เริ่มภารกิจในการนำทั้งสิบสามคนออกจากถ้ำ

ท่านผู้ว่าบอกว่าตอนนี้ความพร้อมพร้อมถึงขีดสุดแล้ว
พร้อมอย่างไรอากาศพร้อมสภาพน้ำพร้อมผู้ปฏิบัติงานพร้อมเด็กร่างกายจิตใจพร้อมและเด็กทุกคนพร้อมจะดำน้ำออกมากับทีมนักประดาน้ำ
มีนักประดาน้ำต่างชาติ สิบสาม คน หน่วยซิล ห้า คนรวมเป็น สิบแปด คน
ในการเข้าไปในครั้งนี้เริ่มไปตอนสิบโมงก็น่าจะประมาณสักสิบเอ็ดชั่วโมงตามที่บอกไปเข้าห้าออกหกที่หกเพราะว่าต้องดำน้ำสวนกับกระแสน้ำ
แต่ว่าการที่นำเด็กออกมาอาจจะนานกว่าสิบเอ็ดชั่วโมง
คุณผู้ชมติดตามกันได้ก็น่าจะเป็นช่วงของไทยรัฐนิวโชว์ของเราน่าจะมีข่าวดีให้ได้ฟังกันทั้งประเทศ
แต่ว่าปฏิบัติการก็คือไม่ได้ไปพร้อมกันเพื่อนำทั้ง สิบสาม คนออกมาพร้อมกันเรียงเป็นแถวนี้ไม่ใช่คือค่อยๆแบ่งเป็นล็อตๆไป
และการปฏิบัติงานครั้งนี้จะทำอย่างต่อเนื่องประมาณ สองถึงสาม วันนับจากวันนี้
นำออกมาทีละคนจนครบทั้งสิบสามคน
คุณผู้ชมเกาะติดหน้าจอไทยรัฐทีวีนะคะ
ซึ่งถ้าเกิดว่านับตามที่เวลาที่พบศูนย์บัญชาการบอกเนี่ยนะคะ
ก็น่าจะอยู่สักประมาณช่วงไทยรัฐนิวส์โชว์

ภูมิพร้อมประจำการรายงานให้คุณผู้ชมทราบทันทีด้วย ใช่ครับ